สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมีความคิดความเห็นมีคอมเมนต์นอกศาลเยอะจริงๆครับ
เรื่องของพลเอกประยุทธ์ วันนี้หนังสือพิมพ์เขาใช้คำว่าเป็นอีกหนึ่งวัน
ที่ต้องติดตามด้วยความระทึก ใครจะมีความคิดความเห็นยังไงก็ตามแต่
ต้องตัดสินกันในศาลครับ ฉะนั้นตื่นเช้าขึ้นมาท่านจะเห็นหัวข่าวหนังสือพิมพ์วันนี้เนี่ย
ล้วนแล้วแต่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ทั้งสิ้น ระทึกตัดสินชะตากรรมตู่
หลายหลายฉบับครับให้ดูหัวข่าว ในระยะที่ รอฟังคำวินิจฉัย
ซึ่งจะใช้เวลาประมาณ ในช่วงเวลาประมาณบ่ายสามโมง
แต่ว่าอยากจะอธิบายให้ฟังว่าในทางปฏิบัติเนี่ย
ศาลรัฐธรรมนูลเขามีวิธีปฏิบัติอย่างนี้ครับในช่วงเช้าเนี่ย
สารรัฐมนูลแต่ละท่าน จะมาเขียนจะมาแสดง คำวินิจฉัยส่วนตัว
ร่วมกันก่อน ว่าแต่ละท่านนั้นเนี่ยท่านมีคำวินิจฉัยส่วนตัวยังไง
หลังจากได้อ่านคำร้องหลังจากได้อ่านคำชี้แจงแล้วเนี่ย
หลังจากดูกฎหมายแล้วแต่ละท่านคิดยังไง
แล้วเมื่อ มีคำวินิจฉัยส่วนตัวครบทั้งเก้าท่านแล้ว
ก็มาดูกันว่าเสียงส่วนมากว่ายังไง
เช่นถ้าเสียงส่วนใหญ่ บอกว่าวินิจฉัยแล้วไม่ผิด
วินิจฉัยกลางที่จะออกมาในช่วงบ่ายสามโมง
ก็จะมีคำวินิจฉัยว่าไม่ผิด
ถ้าคำวินิจฉัยส่วนตัวนับดูกันแล้ว
เสียงที่บอกว่าผิดมีมากกว่า
คำวินิจฉัยกลางก็จะออกมาว่าผิด
เสียงข้างน้อยก็ต้องยอมเสียงข้างมาก
ไม่ว่าจะออกมาในมุมไหนก็ตามแต่
นี่คือวิธี วิธีวินิจฉัยวิธีของศาลรัฐธรรมนูญ

ช่วงระยะเวลาที่ รอในช่วงบ่ายสามโมง
ข่าวนี้เนี่ย สื่อมวลชนนำเสนอกันมาหลายวันแล้วครับ
ว่าที่พักเพื่อไทยไปร้องเนี่ย

ยังไง
ฝ่ายที่นายกชี้แจงฝ่ายที่กองทัพชี้แจงเขาชี้แจงหลักๆคืออะไร
ฉะนั้นเพื่อทำความเข้าใจให้กระจ่างชัด
ขอนำเอาคำร้องกับคำชี้แจง
มาอธิบายให้ฟังเอาคร่าวๆนะครับ
คำร้องเนี่ยเขาอธิบายว่า
พลเอกประยุทธ์ ผู้ถูกร้องเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งผบทบ ได้ใช้บ้านพักในกรมฐานราบที่หนึ่ง
เป็นบ้านพักของทางราชการเป็นที่พักอาศัยของผู้ถูกร้องและครอบครัว
มาตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาห้าสาม
ต่อมาเมื่อผู้ถูกร้องดำรงตำแหน่งนายก

ผู้ถูกร้องและครอบครัวก็ยังคงพักอยู่ที่บ้านพักดังกล่าว

โดยไม่เสียค่าเช่าไม่เสียค่าไฟฟ้าไม่เสียค่าน้ำปลาปลาให้กับทางราชการ

แล้วพอมาถึงช่วงกลางกลางคำร้องก็บอกว่า
เมื่อผู้ถูกร้องพ้นจากตำแหน่งหน้าที่ราชการทหารในสังกัดกองทัพบก
ผู้ถูกร้องจึงไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าพักอาศัยในบ้านพักหลังดังกล่าวอีกต่อไป
การกระทำของผู้ถูกร้องจึงถือเป็นการรับประโยชน์ใดๆจากหน่วยราชการหน่วยงานของรัฐ
นอกเหนือไปจากหน่วยงานราชการปฏิบัติต่อบุคคลอื่นๆในธุรการงานปกติ
อันเป็นการกระทำที่ถือว่าเป็นการขัดกันแห่งผลประโยชน์
ซึ่งต้องห้าม ตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งแปดหก วรรคหนึ่ง และประกอบมาตรา หนึ่งแปดสี่ วงเล็บสาม
นอกจากนี้การกระทำดังกล่าวยังถือเป็นพฤติกรรมอันเป็นการฝ่าฝืน
หรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงอีกด้วย

กี่วัน พรรคเพื่อไทยเนี่ยในฐานะผู้ร้อง เขาก็ให้ ความเห็นเพิ่มเติมว่า
ที่พลเอกประยุทธ์ เหตุผลที่พลเอกประยุทธ์จะต้องพ้นจากหน้าที่ และ
มีความผิดนั้นเนี่ย เขาเน้นย้ำไปห้าข้อ
บ้านพักรับรอง ข้อสองถ้าเป็นบ้านพักรับรองอยู่ชั่วคราว
อยู่ได้ เจ็ดถึงสิบ วัน ข้อสามพลเอกประยุทธ์ไม่ได้ทำคุณประโยชน์
ให้กองทัพแล้ว ข้อสี่เป็นนายกควบรัฐมนตรีกลาโหม
อยู่บ้านพักกองทัพบกเข้าข่ายผลประโยชน์ทับซ้อน
และข้อห้าใช้ทรัพย์สินทางราชการต้องเป็นข้าราชการเท่านั้น
นี่คือ เนื้อหาหลักๆโดยสังเขป ของคำร้อง
เอาทีนี้ดูคำชี้แจงข้อกล่าวหาจากฝ่ายนายก หลักๆก็คือชี้แจงว่า
การเข้าพักอยู่อาศัยและใช้บ้านพักเป็นไปโดยการอนุญาต
และเป็นไปตามระเบียบของกองทัพบก ว่าด้วยการเข้าพักอาศัยในบ้านพักรับรองกองทัพบก
พศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ระเบียบว่ายังไง
ระเบียบว่า ระบุว่าบ้านพักรับรองกองทัพบกหมายความว่า
บ้านพักของทางราชการกองทัพบกที่กำหนดให้เป็นที่พักของผู้บังคับบัญชาชั้นสูงกองกองทัพบก
หรือ อดีตผู้บังคับบัญชาชั้นสูงของกองทัพบก ที่ทำคุณประโยชน์
ให้กับกองทัพและประเทศชาติ ซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบดูแลของกรมสวัสดิการทหารบก
ผู้มีสิทธิ์พักอาศัยในบ้านพักรับรองกองทัพบก ต้องมีคุณสมบัติตามข้อใดข้อหนึ่ง
ดังนี้ แล้วเขาก็ไล่ออกมาว่าเป็นข้าราชการประจำสังกัดกองทัพบก
ที่มีชั้นยศพลเอกเป็นอดีตผบทบ ซึ่งทำคุณประโยชน์ให้กองทัพบกและประเทศชาติ
บุคคลที่มีคุณสมบัติเช่นนี้ ให้ผู้มีสิทธิ์เข้าพักอาศัยตามระเบียบ
ทีนี้ ระเบียบบ้านพักรับรองเนี่ยเรื่องค่าน้ำค่าไฟเนี่ยเขาว่าอย่างนี้
บ้านพักรับรองที่กองทัพบกกำหนดให้กองทัพบกพิจารณาความเหมาะสม
ในการสนับสนุนงบประมาณค่ากระแสไฟฟ้าค่าน้ำประปา
ตลอดจนค่าใช้จ่ายอื่นๆที่จำเป็นต่อการพักอาศัยตามความจำเป็นและเหมาะสมในการใช้งาน
ทีนี้ถ้า ถ้าตีเป็นมูลค่าเนี่ย มูลค่าที่นายวิโรจน์จากสสพรรคก้าวไกลเขาคำนวณออกมาเนี่ย
เขาคำนวณออกมามูลค่าที่ตีเป็นตัวเงินถ้าคิดเป็นค่าเช่าค่าโน่นค่านี่

ปปชให้รับได้ไม่เกิน สามพัน บาท
นี่มันเกินไปตั้งเท่าไหร่เกือบสามล้านบาท
ฉะนั้นสิ่งนี้แหละที่จะเป็นปมปัญหาที่ต้องวินิจฉัย
คือต้องวินิจฉัยว่า
บ้านพักที่พลเอกประยุทธ์อาศัยอยู่ปัจจุบันเนี่ย
เป็นบ้านพักที่กองทัพบกสามารถให้พลเอกประยุทธ์ ใช้เป็นบ้านพักรับรองโดยอ้างว่าเป็นไปตามระเบียบได้หรือไม่

ทีนี้ประเด็นที่เขาวิพากษ์วิจารณ์กันมากก็คือว่า
ระเบียบกองทัพบกให้พักได้ให้อยู่ได้

เพราะการเป็นนายกการเป็นรัฐมนตรี

มูลค่าเกิน สามพัน เนี่ยไม่ได้

ว่า ระเบียบกองทัพบก

ในฐานะนายกรัฐมนตรี
หรือตีความเป็นรัฐมนตรีเนี่ย

แม่ลูกจันทร์เขียนในหนังสือพิมพ์

อยู่บ้านหลวงไม่ได้แน่นอน

บิดาแห่งข้อข้อยกเว้นทั้งปวง

เรื่องนี้จะรอด

รอดต้องจับตาดูต่อนะครับว่า

มันจะเพิ่มความชอบทำให้กับ
ผู้ประท้วง ที่เขามาเรียกร้อง

ที่บริเวณใกล้ใกล้กับไทยรัฐเนี่ย

ผมถึงบอกว่าบ่ายสามโมงวันนี้
คอยฟังดูปมเงื่อน
ว่าเมื่อเป็นอย่างนี้
วินิจฉัยออกมายังไง

บรรทัศน์ไปอีกนานล่ะครับ
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ